คุณผู้ชมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไป
เป็นคลิปข่าวที่ดังฮือฮาเลยล่ะที่เป็นอศหลายคนนะคะ
เข้าไปในโรงพยาบาลรูดม่านแล้วก็ลักษณะเหมือนต่อย
คนที่นอนอยู่บนเตียงคนเจ็บด้วยแล้วสุดท้ายแล้วก็ออกมายอมรับว่าทำจริง
เพราะว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นเด็กแว้นอายุยี่สิบเอ็ดปีที่แหกด่าน
ไปพุ่งชนอาสาสมัครรุ่นพี่เขาจนอาการสาหัสเลย

อ่าล่าสุดค่ะวัยรุ่นชายวัยยี่สิบเอ็ดปีที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะ
กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคือเขาได้รับการประกันตัวชั่วคราวออกมาแล้วนะคะ
ทนายชิสนุชาสอนศรีทนายความตัวแทนของทนายเดชากิติวิทยานันท์เนี่ยนะ
ก็ไปทำเรื่องเบิกตัววัยรุ่นคนนี้ออกมาจากศาลจังหวัดชนบุรี
คือจะเอาไปแจ้งความเอาผิดกับอศที่ก่อเหตุทำร้ายเขานี่แหละ
หลักฐานก็คือคลิปข่าวต่างที่แต่ละช่องนำเสนอกันออกไปนะคะ
ก็ไปยื่นเรื่องพร้อมกับนางประพาพรสุโรรำแม่ของวัยรุ่น
ซึ่งนายชิสนุชาธนายความบอกว่าสารจังหวัดชนบุรีเนี่ยอนุญาตนะ

ก็คือเครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้แบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ

หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวชั่วคราววัยรุ่นคนนี้ออกมา
พอถูกปล่อยตัวออกมาแล้วนี่เขาบอกชื่อด้วย
วัยรุ่นคนนี้เนี่ยคือนายสอนศักดิ์ขอคดสำโรงนะคะ
พอถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเขาก็กลับไปอยู่กับคุณแม่ที่บ้านพักคนงานอืม

แล้วก็เล่าถึงวันเกิดเหตุให้ฟังว่าวันนั้นเขาดื่มมาจริง
แต่ก็ไม่ได้เมามากก็คิดว่าอีกไม่ไกลก็ถึงบ้านแล้วอะ
รับอีกด้วยว่าเจอด่านก็ตั้งใจจะหนีอะค่ะ
เพราะรู้ตัวอยู่แล้วว่าเป่าไปก็เจอ
แล้วก็มีอศกระโดดมาขวางหน้ารถ
เขาก็เลยพุ่งชนเข้าไปเพราะว่าเบรกไม่อยู่
จากนั้นก็โดนรุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อย

หลังจากนั้นก็มีกลุ่มอศตามที่โรงพยาบาลอีก
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นกันในคลิปนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าไม่มีใครแม้สักคนเดียวที่ห้าม

ไม่มีเลยแต่ตัวเขาเองก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อยากจะไปกราบขอโทษอศที่เขาพุ่งชน
แล้วก็ยอมรับความผิดที่เกิดขึ้นด้วย

เขาแค่ชอบแต่งรถเฉยค่ะ

เปลือกตาโหนกแก้มด้านซ้ายแตก
เพราะว่าหัวแหวนจากคนที่จากอศที่ต่อยเขานั่นแหละ

ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน อืม ไม่ได้ยินเสียงเลยพี่พอเข้ามาปุ๊บเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยเขาปิดม่านต่อยเอา
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผม ทำไปวันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจครับผม ผมก็ไม่เห็นจริงครับ
ส่วนคุณแม่ของวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
นางประพาพรก็บอกว่าหลังเกิดเหตุ

โดนลูกชายพุ่งชนไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
แต่ไปแล้วแม่ก็ไปไม่ถูกอะ

ชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วต้องไปเยี่ยมที่ไหน

แต่ว่าสุดท้ายนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย

เอากระเช้าไปเยี่ยม

ซึ่งญาติที่ดูแลอศเขาก็ออกมาพูดคุย

เพราะนายขวัญชัยแจ้งบอกว่าไม่พร้อมจะพบ
ครับ ต้องต้องขอบคุณนะคะ

เราไม่ขอรับของทุกอย่างค่ะ ไม่ขอรับจริงๆแต่ขอรับคำขอบคุณขอบคุณจริงๆที่มาไม่ไม่เป็นไรค่ะ

ขอให้มาครับแบบที่ผมทำมันเกินไป
ผมไม่ได้มีเจตนาจริงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเกิดขึ้นแล้ว
อยากฝากบอกอะไรไปถึง
ผมขอให้หายเร็ว

ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจริงครับ
ตอนนี้แกก็ยังรับอะไรไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้คือเพื่อนแกมาพูดอะไรให้ฟังเนี่ยแกก็จะร้องไห้

คือตอนนี้จะแบบยังไม่รับอะไร ค่ะยังไม่ขอรับอะไร

ขอขอบคุณแล้วกันขอบคุณมากค่ะที่มา
ก็คนที่ดูแลอศเขาบอกว่า
อาการตอนนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของความทรงจำเนี่ย
คืออาการถือว่าดีขึ้นแต่ว่าจำใครไม่ได้มาก
แล้วพอถามถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะ
อาการของอสขวัญชัยก็คือสายหน้าแล้วก็น้ำตาไหล
ยังมีภาวะติดเชื้อในปอดและมีอาการดื้อยาด้วย
ญาติเลยบอกว่าก็ไม่ขอให้ใครเข้าเยี่ยมทั้งนั้นแหละ
อยากให้เขาได้พักผ่อนได้เต็มที่
ไม่อยากให้อะไรกระทบสภาพจิตใจด้วย
แม่ลูกเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นจะมาเยี่ยมใหม่
สงสารแม่ของน้องด้วยแหละนะแม่
คือเชื่อแหละว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะพุ่งชนเขา
เจตนามีอย่างเดียวคือแหกด่าน

คุณทำผิดกฎจราจรแล้วคุณทำผิดต่อไปเรื่อย
แล้วผลกระทบเนี่ยมันกว้างแล้วมันใหญ่ขนาดไหน